ไปดูเหตุที่หญิงวัยห้าสิบปีบุกไปทวงค่าเลี้ยงดูนะครับที่บ้านของอดีตสามีไปเจอเอาภรรยาใหม่แล้วมีปากเสียงกัน ครับ
มีปากเสียงกันนะครับตกลงกันไม่ได้เธอเอาปืนนะครับภรรยาเก่านะครับที่พกปืนไปด้วยยิงภรรยาใหม่เสียชีวิตเลยครับ

ตำรวจสภ.เมืองลำปางนะครับแล้วก็กู้ภัยสว่างธรรมสถานเข้าตรวจสอบเหตุคนถูกยิงบาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิตที่เกิดเหตุเป็นบริเวณหน้าอาคารพาณิชย์สองชั้น
ในหมู่บ้านหนองละครตะบนต้นธงชัยอำเภอเมืองลำปางครับพบนายสุชาติราฮีรันอายุห้าสิบสองปีนะครับนั่งพิงอยู่ที่ประตูหน้าบ้าน
สภาพถูกยิงเข้าที่ขาซ้ายหนึ่งนัดแต่ยังพอมีสติแล้วก็เล่าเหตุการณ์ให้เจ้าหน้าที่ฟังได้จึงช่วยกันปฐมพยาบาลข้างๆกันเนี่ยแหละครับพบศพนางสาว พันธิราขัดศรีอายุ สี่สิบเอ็ด ปีภรรยาของนายสุชาติถูกยิงเสียชีวิตนอนหงายอยู่บนพื้นส่วนผู้ก่อเหตุเป็นอดีตภรรยาที่เลิกรากันไปได้สักสอง
มาชวนทะเลาะกันเลยใช่ไหมพี่ ไม่ได้พูดอะไร ครับ เขามาเห็นน้องนี่แล้วก็เขาโวยวาย แล้วก็ถือปืนลงมาด้วย อ่า ถือปืนลงมา ยิงยิงใครก่อนครับพี่ ยิงฝ่ายหญิงก่อนแล้วก็ยิงพี่เข้าไปอีกหนึ่งนัด ยิงฝ่ายหญิง ครับผมอยู่ในบ้าน เจ้าหน้าที่ตรวจสอบสภาพศพนางสาวพันธิรานะครับเพราะว่าถูกยิงบริเวณใต้ราวนมซ้ายหนึ่งนัดแล้วก็หน้าท้องหนึ่งนัด
นอกจากนี้ยังพบปลอกกระสุนปืนสามปลอกและกระสุนปืนอีกหนึ่งนัดตกอยู่ในที่เกิดเหตุ
นายสุชาตินะครับคนบาดเจ็บให้การกับตำรวจบอกว่า
เขาอยู่กินกับนางสาวพันธิราภรรยาที่ถูกยิงเสียชีวิต
หลังจากเลิกรากับนางสาวนีรนุษย์อดีตภรรยาผู้ก่อเหตุ
ซึ่งเขากับนางสาวนีรนุษย์ผู้ก่อเหตุเนี่ยเคยอยู่กินด้วยกัน
มีลูกสาวคนหนึ่งอายุสิบหกปีแล้ว
แต่หลังจากเลิกรากันก็ตกลงกันว่าเดี๋ยวจะส่งเสียค่าเลี้ยงดูให้นะ
ก่อนเกิดเหตุครับนางสาวนีรนุษย์อดีตภรรยาขับรถบรรทุกสี่ล้อเล็ก
มาหาที่บ้านพักมาทวงถามค่าส่งเสียเลี้ยงดูลูก
แต่ระหว่างที่พูดคุยกับนายสุชาติอดีตสามีอยู่หน้าบ้าน
นางสาวพันธิลาภรรยาใหม่ของนายสุชาติ
เดินเข้ามาสอบถามว่ามีเรื่องอะไรกันเหรอ

ก่อนที่นางสาวนีรนุษย์เนี่ยจะชักปืนพกสั้นที่พกมานะครับ
ยิงใส่นางสาวพันธิลาสองนัดล้มลงเสียชีวิตในที่เกิดเหตุ
แล้วก็ยิงใส่นายสุชาติหนึ่งนัดด้วย
กระสุนโดนบริเวณขาซ้ายได้รับบาดเจ็บ

ส่วนผู้ก่อเหตุขับรถหนีไปเหมือนกัน
เจ้าหน้าที่ตรวจสอบทราบว่าหลังก่อเหตุ
นางสาวนิรนุษย์ขับรถกลับไปที่บ้านพัก

ซึ่งผู้ก่อเหตุจอดรถบรรทุกทิ้งไว้
ทะเบียนกไก่พพเก้าศูนย์ห้าหนึ่งลำปางหนีครับ
ตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด
พบว่านางสาวนีรนุษย์ลงจากรถยืนอยู่หน้าบ้าน
แล้วใช้มือซ้ายถือปืนที่ใช้ก่อเหตุเอาไว้

จะเดินออกมาหน้าบ้านแล้วพูดคุยอะไรกันบางอย่าง
แล้วทั้งคู่กอดกันร้องไห้ครับ
แล้วคนเป็นแม่ก็ขับรถเก๋งหลบหนีไป

น้องฟ้าเป็นนามสมมุติทราบว่าพ่อกับแม่หย่ากันตั้งแต่สี่ขวบครับ

หลังก่อเหตุแม่กลับมาบ้านแล้วก็ให้ฟังว่า
ยิงพ่อได้รับบาดเจ็บและยิงเมียใหม่พ่อตายแล้วนะ
เพราะถูกภรรยาใหม่พ่อด่าทอด้วยถ้อยคำที่หยาบคาย

น้องฟ้าอยากจะให้แม่มอบตัวนะครับ
เพราะโทษหนักจะได้เป็นเบาครับ
อยากให้แม่แบบมอบตัวเพราะว่าจากโทษที่มันหนักแล้ว

เพราะว่าตอนนี้คือมันก็กระจายไปหมดแล้วทุกส่วนเลย

คือยิ่งที่เขาทำไปอย่างนี้แล้วเขาทิ้งหนูไว้ที่บ้านอย่างนี้
เขาก็คิดแบบคงจะคิดหนักแบบสุดเลยอะค่ะ
ที่ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีถามนั่นแหละคือสิ่งที่ผมเป็นห่วงเลย

น้องฟ้าโทรหาแม่บ่อยเกลี้ยกล่อมแม่บ่อยนะครับ
พนักงานสอบสวนสพเมืองลำปางนะครับ
ขออนุมัติศาลออกหมายจับนางสาวนิรนุชแล้ว
ข้อหาฆ่าและพยายามฆ่าผู้อื่น
อยู่ระหว่างติดตามตัวมาดำเนินคดีครับ